แต่ชาวบ้านที่จังหวัดชนบุรีค่ะเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนมากเลย
เพราะว่าไอ้เจ้าลิงลิงสมกว่าสองร้อยตัวเนี่ยมันบุกมาค้นของทำลายข้าวของกัน
แต่ว่าล่าสุดเลยมีคนเขาคิดหาวิธีที่จะทำยังไงให้ลิงไม่มาบุกทำลายข้าวของในบ้านได้
แล้ววิธีการนั้นคืออะไรไปดูค่ะ
เห็นไหมป้ายก็เตือนให้ระวังลิง เนี่ยค่ะบริเวณชุมชนแหลมฉบังเก่าหมู่สามตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ครับ
มีลิงสแหมดเนี่ยอาศัยอยู่บนเขาเนี่ยกว่าสองร้อยตัวเลยนะ
แล้วลิงก็คือลิงคุณมันสนมันก็จะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านใช่ไหม
รื้อค้นของกินภายในร้านค้าเอ่ยร้านอาหารเอ่ยเข้ามาในบ้านเรือนคนบ้างล่ะ
แต่คุณคะมีอยู่ร้านค้าร้านหนึ่งใกล้กับศาลเจ้าพ่อสำริดเขาบอกว่าร้านนี้แปลกมาก
ไม่มีลิงสแหมดมารบกวนเลยแม้แต่ตัวเดียว ทำไม
เราก็ไปคุยกับเจ้าของร้านอยากรู้ไหม อยากรู้
ทำไมร้านนี้ถึงไม่มีลิงมาป่วนเลยนะ
เจ้าของร้านชื่อว่านายเสน่ห์ผู้ทองอายุ เจ็ดสิบ ปี เป็นอดีตประธานชุมชนบ้านแหลมฉบังเก่า
เขาก็พาทีมข่าวของเราไปดูหน่อยไปดูวิธีการที่ทำให้ลิงสมไม่มารบกวน
ก็คือว่าเขามีการติดตั้งโครงเหล็กคลุมด้วยผ้าใบสีดำเอาไว้บนหลังคา
เห็นไหมคะคุณเห็นบนหลังคาไหมคุณเห็นยังเห็นยังมีอะไร
มีเสือด้วย ถูกต้องแล้วก็นำตุ๊กตาเสือโครงมาผูกมามัดติดไว้กับเชือก
ทำเป็นตัวเลื่อนด้วยนะทำเป็นตัวแบบมีเนี่ยลอกดึงไปดึงมาได้
ขยับได้ด้วย เสือจะต้องขยับได้ถ้าเสืออยู่นิ่งลิงมันรู้
นี่เสือปลอมแต่ถ้าเสือขยับได้แปลว่าเฮ้ยเสือจริงใช่ไหม
สิ่งนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่ทำให้ลิงสมกว่าสองร้อยตัว
ไม่กล้าลงมาสร้างความเดือดร้อนในบริเวณนี้ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ถือว่าได้ผลเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไปฟังเสียงคุณเสน่ห์เจ้าของร้านกันค่ะ
ลิงไม่มาเลยเหรอ ติดเป็นติดเป็นอะไรอะ ไม่มา
เสือ เสือ เสือแบบเราแบบใช้ชักลอกนะ
พอถ้าเราเห็นลิงมาแล้วถึงชักถ้าไม่เห็นลิงเราก็ไม่ต้องชักเอาเก็บไว้
คือหลอกให้ตกใจอะนะ ให้ตกใจเลย
แล้วผลผลที่ทำไว้เป็นไงบ้าง
เลยนะหมายถึงตอนนี้ไม่มาเลยแม้แต่ตัวเดียว
นี่เห็นไหมเขาจะมี ใช่เขาจะมีเหมือนชักลอก

ให้คอยขยับขยับให้แบบว่าเสือขยับได้อะค่ะ
นี่ค่ะเขาบอกว่าเขาจะเอาแนวคิดตุ๊กตาเสือโครงป้องกันลิงเนี่ย

เขียนเสือให้วัวกลัว

ดึงเสือให้ลิงกลัว
ก็ได้ผลแปลว่าลิงเนี่ยก็จะรู้ว่าถ้ามีเสืออยู่บนนั้นจะไม่มา
แต่ตอนนี้ลิงอาจจะมาแล้วหลังจากออกตลอดข่าว

ลิงมันไม่ได้ดูข่าวรู้เรื่องขนาดนั้น